ท่านผู้ชมครับในช่วงเวลานี้แน่นอนว่าส่วนหนึ่งก็มีผู้ที่ไปรอคิวในการตรวจหาเชื้อ
ตรวจเชิงลุกโควิดสิบเก้าค่ะที่สมุทรสาครเนี่ยมีจุดตรวจอยู่จุดหนึ่งนะฮะ
หล่อคนหนึ่งเธอก็รอคิวอยู่นานอยู่พอสมควรนั่นแหละ
สุดท้ายมันก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับไปดูนะฮะ
ตำรวจสี่ห้าคนกูผู้หญิงคนเดียวมึงลองคิดดู ประชาชนไม่ลองคิดดู อะ ถ่ายเลยกูถ่ายเหมือนกัน เอาใจเย็น
นี่ตำรวจสพเมืองสมุทรสงครามนะฮะไม่ใช่สมุทรสาครสมุทรสงครามนะฮะ
ก็ไประงับเหตุนะครับหญิงสาวคนนี้เนี่ยนะครับ
มาตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าที่โดมทองคำ
อยู่ข้างห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศล่าสมุทรสงคราม
อายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับมีบัตรคิวลำดับที่เจ็ดสิบเอ็ด
มาตั้งแต่แปดโมงเช้านะจนถึงเที่ยงยังไม่ได้ตรวจนะครับ

สุดท้ายตอนที่เขากำลังตรวจคนอื่นกันอยู่เนี่ยเธอก็เอามือทุบโต๊ะเสียงดัง
อันนี้เจ้าหน้าที่บอกนะฮะบอกว่ามีการถมน้ำลายใส่โต๊ะแล้วก็เอะอะโวยวาย
ครับ ก็ เลยต้องให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาระงับเหตุนะครับ
ตรวจสอบประวัติก็เคยมีเรื่องการรักษาอาการซึมเศร้าด้วย
ส่วนที่อารวาสตรงนี้อาจจะเครียดที่รอนานสุดท้ายเธอก็เลยสละสิทธิ์ตรงนี้นะครับ
บอกว่าเดี๋ยวจะไปตรวจที่อื่นแทนอะไรประมาณอย่างนี้
ก็อาจจะเครียดมาว่าไปตรวจจากจุดไหนอะไรยังไ
หรือว่ามาจุดนี้แล้วยังไม่ได้ตรวจตั้งแต่แปดโมงเช้าจนเที่ยง

ก็เข้าใจว่าหลายคนก็น่าจะเครียดกัน

เรื่องของการแพร่ระบาดของเชื้อนะคะ